ที่จังหวัดบุรีรำค่ะผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ขี่รถบิ๊กไบท์เข้าไปในวัดค่ะแล้วก็บอกว่ามาหาหลวงพ่อ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสพอเจอเจ้าอาวาสอารัธนาหลวงพ่อ
ผมผู้กองนัทครับผมได้รับข้อมูลมาว่าหลวงพ่อทำผิดกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดและโกงเงินวัดฮะ
พระกำอกเลยค่ะตกใจอัตมาไปทำอะไรเมื่อไหร่ตอนไหน
แต่ด้วยความตกใจไงคะก็เลยให้เงินเขาไปห้าพันบาท
แต่ผู้กองนัทเรียกร้องมาสองแสนกว่านะแต่หลวงพ่อบอกว่า
เอาห้าพันไปก่อนแล้วกันแล้วก็อัตมามีทองอยู่สามบาท
เอาไปก่อนนี่คือโฉมหน้าของผู้กองนัด
ที่ใส่ชุดดำขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์เข้าไปในวัดไปรีดไถเงินของหลวงพ่อเนี่ยนะคะ
พระทิการศักดิ์วิสุทธศรีโลอายุหกสิบห้าปีค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดกรรมลาวาสในอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำเล่าให้ฟัง
สิบสี่ ขออภัยค่ะยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาสิบเอ็ดโมง
มีผู้ชายแปลกหน้าอายุประมาณสามสิบห้าปี
ป้ายทะเบียนด้วยนะมาในวัดถามหาเจ้าอาวาส
อาตมาก็แสดงตัวอัตมานี่แหละ
เป็นเจ้าอาวาสจากนั้นผู้ชายคนนี้ค่ะตะเบ้เลยผมผู้กองนัดสังกัดกองปราบราม
โชว์อาวุธปืนที่พกติดตัวมาด้วยแล้วก็ขู่ขู่เจ้าอาวาสนะ
บอกจะแจ้งข้อกล่าวหานะเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยไปทำผิดมาเรื่องขับรถเร็วเกิน
กฎหมายกำหนดและก็มีคนแจ้งว่าหลวงพ่อโกงเงินวัดด้วย
จากนั้นขอโทรศัพท์มือถือหลวงพ่อค่ะหลวงพ่อก็ต้องให้ไปนะคะ
และยังระบุด้วยว่า จะเอาตัวไปศึกนะ แต่มีข้อเสนอแบบนี้
ขอเงินสองแสนห้าหมื่นบาทจะเคลียร์คดีให้เอาให้จบเลย
หลวงพ่อก็เลยแจ้งไปว่าไม่มีเงินหรอกตั้งสองแสนห้าหมื่นบาท
ผู้ชายคนนั้นเกิดความไม่พอใจขึ้นมาค่ะคมขู่จะทำร้ายร่างกายหลวงพ่อ
หลวงพ่อกลัวว่าจะเป็นอันตรายก็เลยขอโทรศัพท์คืนละกัน
ขอโทรศัพท์คืนแต่ไม่ได้จะเอามาคืนไปทำอะไรนะ
โทรไปตามพี่สาวชื่อนางเสาสุโพเดี๋ยวมาช่วยเคลียร์เดี๋ยวมาช่วยคุย
รอแป๊บนึงนะ พี่สาวกลัวว่าอาตมาจะถูกทำร้ายร่างกาย
หลังจากที่ได้รับโทรศัพท์แล้วนะคะก็เลยพยายามหาเงินมาให้
เอาโฉนดที่ดินหนึ่งงานไปขอสินเชื่อที่บริษัทแห่งหนึ่ง
บริษัทเขาประเมินให้หกหมื่นบาทแต่มันก็ไม่ได้ทันทีไง
มันจะได้วันอาทิตย์ไงคะก็เลยยังไม่ได้เงินให้กับผู้ชายที่ขี่รถบิ๊กไบท์เข้ามา
หลังจากนั้นพี่สาวค่ะเปลี่ยนแผนค่ะเอาสร้อยคอทองคำที่ใส่อยู่สามบาท
ไปให้คนร้ายคือจำนำก็ไม่ทันแล้วตอนนั้นค่ะ
เอาแบบนี้แหละเอาไปให้เลยสามบาทแล้วก็มีเงินสดติดตัวอีกห้าพันบาท
เงินห้าพันบาททองสามบาทให้คนร้ายไปเลยคนร้ายได้แบบนั้นค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากวัดแล้วก็หายไปเลยหลังเกิดเหตุพระธิการศักดิ์
ได้เอาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดของบริษัทสินเชื่อที่จับภาพคนร้ายไว้ได้
แจ้งความดำเนินคดีเพื่อตามหาผู้ต้องหารายนี้ต่อไปค่ะ
แต่หลวงพ่อคะถ้าหลวงพ่อไม่ได้ทำอะไรผิดหลวงพ่อก็ไม่ต้องให้เงินเขาเนี่ยตั้งแต่แรกอะเนาะ
อุทานว่าคุณพระช่วยไม่ได้แล้วต้องบอกคุณตำรวจช่วยด้วย เออ เออคุณตำรวจช่วยพระด้วย